เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เรามาดูประสบการณ์ของคนที่เคยเข้าไปภายในถ้ำหลวง
คือเราจะบอกว่ามีประสบการณ์สองคนมาเล่าให้ฟัง

คนแรกก่อนเขาก็เคยเข้าไปในถ้ำหลวงนะ
แล้วเขาบอกเขาจะต้องเจออะไรในถ้ำหลวงบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นการมุดลอดช่องที่มันแคบนะครับ
การผ่านโครนผ่านเลนผ่านซอกเจอโถงเจอห้องใหญ่อะไรบ้างนะครับ
คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขอันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ไปสอบถามจากคุณพศรุษสอนศรีคราม
ซึ่งเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ในการเข้าไปที่ถ้ำหลวง
โดยคุณพศรุษเปิดเผยว่าเมื่อเดือนพฤษภาคมปีสี่เก้า
เขาและเพื่อนรวมเก้าคนได้เดินทางเข้าไปเที่ยวภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตั้งแต่เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งตอนเช้า
ก่อนเข้าถ้ำนะคุณพศรุษได้กราบไหว้บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน้าถ้ำ
จากนั้นเขาและเพื่อนได้เดินเข้าไปในถ้ำภาพเหล่านี้
ไปถึงบริเวณสามแยกจึงลองเดินไปทางฝั่งขวาก่อนที่เรียกว่าปีกขวาดอยผาหมี

แต่จำไม่ได้ว่าเดินไประยะทางเท่าไหร่จึงต้องเดินกลับมาที่สามแยกอีกครั้ง
เพราะว่าพอเดินเข้าไปปีกขวาไปเจอทางตันนะครับ
เลยย้อนกลับมาย้อนกลับมาที่สามแยกทีนี้ตัดสินใจไปยังไงต่อนะครับ
ยังไงต่อนะครับก็ตัดสินใจ

ซึ่งก็คือเข้าไปคุณผู้ชมคิดง่ายแบบนี้เดินตรงเข้าไปเลี้ยวขวาพอเห็นตันแล้วก็ออกมามาจุดสามแยกเหมือนเดิม
ทีนี้ไอ้เดินตรงไปมันคือฝั่งปีกซ้าย ฝั่งปีกซ้าย
เขาบอกว่าก็การเดินเข้าไปนี่คุณดูภาพกันไปด้วยนะฮะบอกว่าเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่ตอนนั้นนะก็เป็นวัยรุ่นนะค่ะอืม

สนานนะครับก็มีความสุขแล้วก็ภายในถ้ำสวยงามแบบนี้คุณ
งอกหินย้อยเปล่งประกายดูสิ
แล้วดูน้ำก็จะไหลมาแบบนี้ค่ะ
มาตามหิน ปูนค่ะ เนี่ยซึ่งน้ำที่ไหลมานี่สะอาดนะ เขาก็ล้างหน้าล้างมือ
ใช่ครับ เขาบอกว่าแต่เส้นทางต่างๆก็ค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกัน ทั้งแคบและกว้าง บางช่วงพื้นเป็นดิน บางช่วงเป็นทราย บางช่วงนี่เป็นโคลนเลยนะครับ บางครั้งต้องมุดคลานผ่านซอกเล็กๆตลอดเส้นทาง ได้พบกับถ้ำที่เป็นห้องโถงที่มีหาดทรายบ้าง ค่ะ
ห้องโถงที่มีแต่ก้อนหินบ้าง ห้องที่มีหินงอกหินย้อยเต็มผนังถ้ำบ้าง ซึ่งแต่ละห้องก็จะมีขนาดความกว้างที่ไม่เท่ากัน บรรยากาศก็ไม่เหมือนกัน บางห้องร้อนครับ บางห้องอบอ้าว บางห้องเนี่ยโอ้โหหนาวเย็นจะเยือกเลย และบางห้องก็มีออกซิเจนน้อยจนหายใจลำบาก และบางช่วงต้องเดินลุยน้ำกันนะครับ
จนกระทั่งเขาและเพื่อนเนี่ยได้เดินทางไปถึงห้องโถงไม่ใหญ่มากแต่มีหินและก็มีช่องทางที่เป็นทางเข้าเต็มไปด้วยน้ำซึ่งหากไปต่อต้องดำน้ำอีกระยะทางสิบเมตรเนี่ยที่เหมือนเขาเขียนไว้เมื่อกี้นะฮะซึ่งจะมีน้ำท่วมอยู่ตลอดพวกเขาจึงตัดสินใจบอกไม่ไปต่อดีกว่าแล้วก็เลยตัดสินใจออกมาเดินเท้ากลับเข้ามาจนถึงปากทางเข้าถ้ำหลวง
กลับออกมากี่โมงรู้ไหมคุณ หกโมงเย็น ครับ คุณก็คิดดูกี่ชั่วโมงสิบเอ็ด ชั่วโมง ในการที่จะเดินผจญภัยอยู่ในถ้ำหลวงนะครับ เย็นเลยอะ แปลว่าเขาเข้าไปเจ็ดโมงเช้า ออกมาหกโมงเย็น โอ้โห สิบเอ็ดชั่วโมง
นอกจากนี้คุณพศรุตเนี่ยยังจำความได้ว่าหลังจากเลยบริเวณสามแยกในถ้ำหลวงไปนั้นมีห้องโถงสองห้องที่บริเวณเพดานถ้ำเนี่ยมีปล่องช่องทางที่สามารถออกไปนอกถ้ำได้
เพราะสามารถมองเห็นแสงสว่างและเห็นต้นไม้ที่อยู่ข้างนอกได้อย่างชัดเจนเลยคุณ
แบบนี้ อันนี้คือต้องย้ำนะคุณผู้ชมเมื่อปี สี่เก้า นะ มันผ่านมา สิบ กว่าปีแล้วนะคะ
โดยตอนแรกคุณพศรุษ เขาและเพื่อนจะเดินขึ้นไปตรงนี้แล้ว
ไอ้จุดช่องที่มองเห็นแสงสว่างมองเห็นต้นไม้ด้วยแต่ว่าเขาก็กลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าออกไปตรงนี้มันจะไปโผล่ตรงไหน
เดี๋ยวจะลงทิศลงทางไป ใช่ฮะถ้าขึ้นไปเจอผืนป่าแต่ว่าอ้าวป่าตรงนี้มันคือป่าตรงไหนแล้ว
เพราะเดินในถ้ำ กับถ้าจะปีนขึ้นไปแล้วเดินนอกถ้ำ มันก็คนละอย่างแล้วนะ ก็เลยไม่ไปครับตัดสินใจออกมาปากถ้ำเหมือนเดิมดีกว่าย้อนกลับมาทางเดิมดีกว่านะครับ ค่ะ โอ้ คนละอย่างนะอืม
คุณพศรุธบอกว่าตอนนี้เขาไม่รู้ว่าทั้ง สิบสาม ชีวิตที่เข้าไปติดอยู่ในถ้ำอยู่ในส่วนไหนของถ้ำ
ในฐานะที่เหมือนเป็นนักผจญภัยด้วยกัน
ผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วเขาก็ตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกัน
ใช่แล้วเขาบอกด้วยว่าเขาอยากคุยกับเพื่อนของน้องทั้งสิบสามคนไง

จากเด็กเคยเข้าไปในถ้ำเหมือนกันไปหลายครั้งแล้ว

แล้วก็ได้ข้อมูลตรงกันจะได้บอกเจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ

มันก็มีทั้งห้องห้องโถงที่มีพื้นทราย

ไปเจอจุดที่มันเป็นหน้าผาเป็นเหวลึกลงไปอะไรอย่างนี้ครับ

ไปเจอส่วนที่ว่าขอโทษนะครับ

เป็นตึกเป็นชั้นเหมือนกับเป็นทางเดินก้นหอยขึ้นไปอะไรอย่างนี้ครับ
ครับแล้วก็ไปเจออยู่จุดหนึ่งที่
ตอนนั้นผมกำลังคิดกันว่ามันน่าจะออกได้นะครับ

ถ้าตอนกลับเราจะออกตรงนี้กันไหม นะครับ

เราก็เลยตัดสินใจเดินกลับมาทางเก่า
ที่ผมคุยกับพี่ที่ที่นำทางผมเมื่อคืนนี้
คือพี่เขาอยากเจอกับน้องคนที่ว่า

พอจะมีช่องทางที่จะไปแจ้งข่าวเขาได้อย่างนี้ครับ
ถ้าน้องเขาไปอยู่ในส่วนที่

ผมว่าน้องเขาน่าจะยังอยู่

นะครับแต่ที่ให้ที่อย่างส่วนถ้าเมืองลับแลเนี่ย
ผมที่ผมเข้าไปไม่มีร่องรอยของ

นะครับที่ได้เดินทางเข้าไปภายในถ้ำหลวงไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวขวาเข้าไปปีกขวาฝั่งดอยผาหมีหรือไม่ก็
เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าไปทางฝั่งดอยดอยดอยตุงนะฮะเนี่ยภายในถ้ำ
ก็เป็นภาพที่ทางคุณพศรุษเนี่ย